ที่เราเคยเล่าไปเมื่อประมาณช่วงปลายเดือนมกราคม
ที่มีลูกคนนึงเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมามาอยู่กับพ่อแม่

ขอเงินพ่อแม่จะไปซื้อเหล้าแม่ไม่ให้
ให้พ่อแม่พาไปโรงพยาบาลหน่อย
อุตส่าห์นะขี่มอเตอร์ไซค์พาจะไปโรงพยาบาล
สุดท้ายไปบีบคอแม่ฆ่าทิ้งทิ้งศพอยู่กลางทุ่งนา
เชิดเงินสดที่ติดตัวแม่แล้วก็มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะไปจับได้ที่ขอนแก่นค่ะ
เป็นผลงานของชุดสืบสวนตำรวจสพบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
เจ้าของพื้นที่แล้วก็ชุดสืบสวนสพมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ
จับตัวนายทรงกรดอย่างสวยหรือนายโจ้วัยสามสิบปี
ตามหมายจับสารจังหวัดภูเขียวข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนา
เหตุการณ์ตอนที่ฆ่าแม่เนี่ยคือยี่สิบเก้ามกราคมนะคะ
จากการสอบสวนเนี่ยในโจ้คนนี้ยอมรับสารภาพบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ
ก็ขอเงินสองร้อยบาทขอตั้งสองรอบขอที่บ้านก็รอบหนึ่งแล้ว
ขอระหว่างทางอีกรอบนึงแล้วแม่ไม่ให้อะโมโหบีบคอแม่ตายคามือเลยค่ะ
พอหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทำงานแบบนี้ค่ะ
แกะรอยตามล่าก็รู้ว่าพอฆ่าแม่เสร็จนะคุณ
ไปทำร้ายร่างกายชาวบ้านคือนายทองใสม่วงกลางวัยหกสิบเจ็ดปี

ขี่หลบหนีไปในพื้นที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ทิ้งรถเอาไว้
หลังจากนั้นไม่พอค่ะไปขโมยมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงพร้อมกับเงินสดหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ขี่หนีไปที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาลสินไปซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมนา
สุดท้ายนะคะกลับมาในพื้นที่อำเภอมันจากคีรีซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมนาของชาวบ้าน
ชาวบ้านไปเจอเข้าแล้วจำได้เลยรีบแจ้งตำรวจไปตรวจสอบค่ะ
เบื้องต้นโดนไปสามข้อหานักเอาให้หลาบจำนะคะ
ฆ่าบุพการีโดยเจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และลักทรัพย์ทั้งรถจักรยานยนต์และเงินสด
เบื้องต้นจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพบ้านแท่นทำการสอบสวนขยายผล